คุณผู้ชมคะมาดูผลการประชุมของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสทกันหน่อยนะคะ
ซึ่งมีผลการประชุมออกมาสองเรื่องที่น่าสนใจ
เรื่องแรกก็คือมีการปรับเรื่องของละครมีการปรับเป็นเงินนะ

คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าว่าฉากแต่หลายฉากค่อนข้างที่จะดุเดือดพอสมควร
ใช่ก็ต้องมีการปรับเงินแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ
ข้อกำหนดว่าคนที่ดูเนี่ยอายุเท่าไหร่ตอนแรกเป็นท้อทหาร
คือทั่วไปไง ต้องปรับเป็นนสิบแปด นะคะส่วนอีกกรณีหนึ่ง ทั่วไปไม่ได้ ค่ะ

เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกศธชบอกว่า
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกศธ.
มีมติลงโทษทางปกครอง
ละครคลับฟรายเดย์ตอนเพื่อนรักเพื่อนร้าย

มีฉากข่มขืนมีฉากใช้ความรุนแรง
แต่ดังจริงนะเรื่องนี้ดังมากนะ มาก
ซึ่งกระทบต่อศิลธรรมอันดีของประชาชนค่ะ

ของพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียง

ปรับเป็นเงินห้าหมื่นบาท
แล้วก็ต้องเปลี่ยนระดับความเหมาะสมของคุณผู้ชมด้วย
จากเดิมเป็นรายการทั่วไปเหมาะสมกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย

เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำ
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือนสิบแปด

ต้องตัดฉากที่มีความรุนแรงออกไปด้วยค่ะ
นอกจากนี้กศธยังมีคำสั่งให้
ทั้งที่จริงแล้วเป็นช่องที่ให้บริการ
ระบบความคมชัดปกติค่ะ
ถ้าหากฝ่าฝืนจะลงโทษปรับวันละ สองหมื่น บาท
ตลอดระยะเวลาที่ฝ่าฝืนโดยไม่มีผลย้อนหลังนะคะ